จากฟุตบอลนะครับไปดูการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบียกันบ้างครับ
ทีมชาติไทยนั้นลงประเดิมสนามเกมแรกเจอกับรัสเซีย
ซึ่งก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมนั้นถือว่าทีมฟุตซอลไทยชุดนี้
สามารถสู้กับทีมระดับโลกได้อย่างสูสีครับ
ฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบียนัดแรกกลุ่ม บี
ทีมชาติไทยในชุดสีน้ำเงินครับพบกับรัสเซียทีมอันดับสามของโลกนะครับ
รัสเซียนั้นนำก่อนถึง สามศูนย์ ครับจากดานิลดาวิดอฟ
แล้วต่อด้วยเอดาลิมาดาวเตะบราซิเลียนที่โอนสัญชาติ
และอีกหนึ่งลูกเป็นนัทธวุฒิหมัดยาลานะครับที่สกัดเข้าประตูตัวเอง
แต่ก่อนจบครึ่งแรกนะครับนาทีที่สิบเก้าสุภวุฒเถื่อนกลางครับ
ยิงตีไข่แตกให้ไทยตามมาเป็นหนึ่งต่อสามในครึ่งแรกนะครับ
กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนะครับไทยเรามีลูกฮึดครับ
ได้มาเพียงแค่สองนาทีในครึ่งหลังนะครับไทยยิงได้ถึงสองลูกรวดจาก
จิรวัตรสอนวิเชียนและอภิวัตรแจ่มเจริญตีเสมอเป็นสามต่อสาม
ช่วงนี้โมเมนตัมก็กลับมาอยู่ที่ไทยแล้วครับแต่รัสเซียเองก็เก่าพอนะครับ
แล้วก็มายิงได้อีกสามประตูจากอาเต็มนิอาซอฟ
ส่วนไทยครับได้ประตูที่สี่จากเจษฎาชูเดชนะครับ
แต่ก็ตามไม่ทันจบเกมครับไทยแพ้ไปสี่ประตูต่อหก
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติกล่าวชื่นชมนักเตะไทยนะครับว่า
สามารถสู้กับทีมระดับโลกได้อย่างสูสี

เหลือเพียงการตั้งสมาธิกับเกม
และรายละเอียดเล็กน้อยที่ต้องปรับปรุง
แต่ เชื่อว่าจะผ่าน รอบแบ่ง กลุ่มไป ได้อย่างแน่นอนครับโลกนะฮะโดยเฉพาะยิ่ง ลูกโทษที่เราเสีย นะครับ
ไปดูผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันกับไทยนะครับ

ชนะคิวบาร์ไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ

ตามด้วยรัสเซียอันดับสองส่วนไทยนั้นรั้งอันดับที่สามครับ
ไทยนั้นยังเหลือโปรแกรมอีกสองนัดนะครับ
นัดต่อไปจะพบกับคิวบาร์ในเวลาแปดนาฬิกาของวันที่สิบสี่กันยายนตามเวลาของไทย
และต่อด้วยการเจอกับอียิปต์ครับ
ในเวลาหกนาฬิกาของวันที่สิบเจ็ดกันยายน